คุณผู้ชมคะที่เราเล่าไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะ
กรณีบ่อบำบัดน้ำเสียหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

มีช่างลงไปซ่อมแซมสองคน

คนที่อยู่ด้านบนลงไปช่วยอีก๒
กลายเป็นหมดสติทั้งสี่คนเลยนะคะ
กว่าจะช่วยขึ้นมาได้ใช้เวลาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
ตอนแรกที่เราเล่าไปบอกว่าก็อาการหนักกันหมดเลย
ทั้งสี่คนนำขึ้นมาคือไม่ได้สติเลย
แล้วก็จะมีน้ำตามีน้ำมูกไหลตลอดเวลา
เป็นข่าวเศร้าจริงล่าสุดมีรายงานจากศูนย์วิทยุนะคะ
บอกว่าเสียชีวิตสองแล้วพี่อุ๋ย
เสียชีวิตสองคนแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ก่อนอื่นให้คุณผู้ชมดูภาพนี้กันก่อน
คือตอนที่ช่วยขึ้นมาที่เราเล่านะคะ
ก็มีครอบครัวเขาก็มาส่งกำลังใจ
ตะโกนเรียกให้ลูกหลานให้คนใกล้ชิดเขาฟื้นขึ้นมาค่ะ
เพราะว่าไทยนครินรับแดงไม่ได้แล้วใช่ไหม

ไทยนครินรับได้แค่แดงเคสเดียวนะครับ

สี่ห้า สี่ห้าแสดง

สองในสี่นะครับรายที่สองขณะนี้ทีมกู้ชีพของโรงพยาบาลจุฬา
พร้อมอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูให้การช่วยเหลือ
ขณะนี้นำขึ้นเอารถนะครับจะนำส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมเห็นคุณป้าท่านนี้ไหมคะ ครับ
ตะโกนเรียกหลานให้ฟื้นขึ้นมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง
ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกำลังปั๊มหัวใจเนี่ย
เห็นไหมคะยกมือไหว้แล้วก็ คืออยากให้ฟื้นกันขึ้นมา
คือสาเหตุที่ทั้งสี่ท่านตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสีย
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตอนแรกที่เราเล่าข่าวไป
ช่วงต้นของรายการเราบอกว่าเป็นลักษณะของไฟรั่วใช่ไหมพี่อุ๋
แรกบอกจะลงไปซ่อมระบบไฟ ใช่แล้วก็เหมือนไฟมันรั่วไฟช็อต
แล้วก็ในท่อมีน้ำสักเมตรหนึ่งได้ ประมาณนั้น
แต่ว่าเดี๋ยวมาดูข้อมูลล่าสุดนิดนึงนะคะ ครับ
คืออาคารที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมสามสิบเก้าชั้น ชั้นหนึ่ง อืม
ด้านหลังอาคารจะมีบ่อบำบัดน้ำเสีย ครับ
ช่างสามท่านนะคะแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านหนึ่ง
หมดสติอยู่ในบ่อสาเหตุคือลงไปซ่อมปั๊มน้ำค่ะ
ไปซ่อมปั๊มน้ำข้อมูลล่าสุดคือลงไปซ่อมปั๊มน้ำอืม
ตอนแรกลงไปสองท่านก่อน ทีนี้หมดสติ ครับ
อีกสองท่านที่ยืนอยู่ด้านบนก็เลยรีบลงไปช่วย
กลายเป็นว่าหมดสติไปด้วยสาเหตุคือเรื่องของการที่ไม่มีอากาศหายใจ
และสูดดมก๊าซไข่เน่าเข้าไปทำให้สลบค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่ไฟรั่วไฟดูด ใช่นี่คือข้อมูลล่าสุดเป็นแบบนี้นะ
คือในท่อแบบนี้มันต้องมีปั๊มดูดน้ำเข้ามาสู่ท่อค่ะ
เพื่อจะส่งน้ำออกไปท่อใหญ่ที่เป็นของประปาด้านนอก
ท่อนี้ก็จะเป็นท่อที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบนิ้ว
น้ำขังอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง อืม
ทีนี้ก็มีการแจ้งขอความช่วยเหลือครับ
ตอนที่กู้ภัยมาทั้งสี่ท่านหมดสติอยู่ในท่ออ่า
ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงทยอยนำขึ้นมาครับ
คนแรกที่เอาขึ้นมาได้เนี่ยนะคะยังมีสัญญาณชีพ
แต่อีกสามคนไม่มีสัญญาณชีพแล้วตอนนำขึ้นมาค่ะครับ
ก็เร่งปั๊มหัวใจอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล
ทั้งสี่ท่านก็คือคุณดิเรกอินทรังศรีอายุสามสิบเจ็ด
เป็นช่างอาคารส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
คุณวราวุฒิอูนาศอายุยี่สิบสามเป็นช่างอาคารเหมือนกัน
ส่งโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ ครับ
คุณทศพลฟักสวัสดิ์อายุยี่สิบหกเป็นช่างอาคาร
ส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
และคุณสาริมาแวกาจิอายุสามสิบเจ็ด
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยส่งโรงพยาบาลไทยนครินทร์
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าเป็นข่าวเศร้า
เพราะว่าจากการรายงานเข้ามาล่าสุดคือเสียชีวิตไปสองราย

คือคุณวราวุฒิอายุยี่สิบสามที่เป็นช่างอาคารนะคะ
และคุณทศพลอายุยี่สิบหกปีที่เป็นช่างอาคารเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ

การที่ลงไปในท่อแล้วไม่มีอากาศหายใจเนี่ยค่ะ

เราถามอาจารย์ออสนะคะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
นักวิชาการสาขาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์ออสบอกว่าการที่ลงไปทำงานในบ่อเกลอะหรือท่อสิ่งปฏิกูล
ในนั้นมันจะมีการย่อยสลายของจุลินทรีย์มีก๊าซหลายอย่าง

เฉพาะก๊าซไข่เน่านี่คือสาเหตุที่ทำให้หมดสติ
แล้วก็ขาดออกซิเจนมันอันตรายมากนะคะ
มันอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลยจริงค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ มีผู้เสียชีวิตแล้วสองคนนะฮะ
จากสี่คนนะครับ วันนี้คุณพ่อแล้วก็พี่ชาย
คุณพ่อของนายวราวุฒินะฮะช่างที่เสียชีวิตแล้วก็พี่ชายด้วยนะครับ
ไปแจ้งความที่สอนอบางนานะครับ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพ่อของช่างที่เสียชีวิต
ก็คือช่างวราวุฒิพ่อบอกว่ารู้แค่ว่าลูกชายเนี่ยได้รับคำสั่งให้ลงไปซ่อมท่อ
ตอนที่ได้รับแจ้งว่าลูกชายเกิดเหตุแล้วก็ไปหมดสติอยู่ก็รีบมาดู
มาถึงลูกหมดสติไปแล้วตั้งแต่ตอนยังไม่นำขึ้นมาจากท่อ
พอเอาขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็ปั๊มหัวใจก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาล
พ่อบอกตอนนาทีที่เห็นเจ้าหน้าที่นำร่างลูกชายขึ้นมาเนี่ยใจวิวเลย
ไม่คิดว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นกับลูก
ปกติทางอาคารถ้าจะซ่อมท่อเนี่ยเขาจะเรียกช่างจากด้านนอกมา
ซึ่งเขาจะชำนาญไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้ให้ลูกเนี่ยลงไป

อ๋อคือตอนนั้นน้องหมดสติแล้ว ใช่ครับ

ก็ประมาณสี่โมงกว่าแล้วบอกว่าไอ้เซนโดนไฟดูดผมก็เลยลงไปไปติดต่อกับเพื่อนแล้วก็ขี่ไปหาน้องที่ ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสาเหตุไม่ได้มาจากไฟดูด

ถ้าลงไปคือดูดแล้วก็ลงจมน้ำเลยข้างในมันเป็นแต่พวกแก๊ส ครับ เป็นท่อ

ก็เดี๋ยวสาเหตุอย่างแท้จริงต้องรอตรวจสอบต่อเพิ่มเติมนะฮะ
แต่สอนอบางนาบอกว่าเมื่อมีผู้เสียชีวิตก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป
ก็ต้องหาฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าผิดพลาดตรงไหนยังไงนะครับ